กลับมาในช่วงนี้นะครับน้องใบตองยังคึกคักเหมือนเดิม
ใช่แล้วคึกคักมากสนุกสนาน

เพราะว่าในช่วงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของเรือกันหน่อย
ต่างประเทศเนี่ยเขามีเรือไททานิก

งงแจ็คกะโรสนี่ต้องรู้จักแน่ๆ หนังเรื่องชู้รักเรือร่มใช่
เรียกว่าไททานิกดีกว่าชูรักเรือล่มนี่ไม่ค่อยคุ้นเลย
ครับในไทยเราก็มีเหมือนกันสำหรับเรือโบราณนะครับ
เพราะว่าที่จังหวัดนครราชศรีมาครับก็ขุดพบซากเรือโบราณนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดบึงกาลครับที่นั่นเนี่ยเขากู้เรือโบราณขึ้นมาได้เลยนะ
อ่าจะเจอหัวใจมหาสมุทรหรือเปล่า

ไปเริ่มกันที่จังหวัดแรกนะครับชาวบ้านกว่าสองร้อยคน
พากันไปมุงดูซากเรือไม้โบราณยาวประมาณยี่สิบเมตรกว้างประมาณสามเมตรนะครับ
ใหญ่เหมือนกันเนาะหลังจากคนหาปลาเนี่ยพบอยู่บริเวณใต้สะพานข้ามลำน้ำมูล
บ้านประดันรัฐตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมาครับ
โดยเรือโบราณดังกล่าวนะครับอยู่ในสภาพเหลือแต่กระดูกงูเรือครับก็เหลือแต่โครงแหละ
ประมาณนั้นซึ่งนางจุไรรัฐลาบเจริญอายุสี่สิบปีผู้พบเรือโบราณคนแรกบอกว่า
ช่วงนี้น้ำมูลแห้งขอดครับทำให้ชาวบ้านพากันไปหาปลาซึ่งตัวเองก็เป็นหนึ่งในนั้น
และรู้ว่าใต้น้ำมีซากเรือขนาดใหญ่อยู่จากคำบอกของคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้าน
แต่ตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรจนเขาบอกว่ากลับไปฝันนะครับ
ให้ช่วยนำขึ้นมาหน่อย รุ่งเช้าครับจึงเล่าให้ชาวบ้านที่มาหาปลาด้วยกันฟัง ค่ะ

ครับนอกจากนี้ยังพบรูปหล่อแม่ย่านางอยู่บริเวณด้านหน้าเรืออีกด้วย
เชื่อว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยที่มาเข้าฝันนั่นเองครับ
ก่อนที่จะนำขึ้นไปไว้บนโต๊ะใต้สะพานเพื่อให้ชาวบ้านนั้นได้กราบไหว้ครับ
อายุประมาณหนึ่งร้อยปีพร้อมกับสันนิษฐานว่าไม้ที่ทำเรือนั้นอาจเป็นไม้ตะเคียน

ชาวบ้านนับพันคนรอลุ้นดูการกู้ซากเรือกำปั่นไอน้ำสร้างด้วยเหล็ก
ขึ้นจากลำน้ำโขงบ้านท่าไคร้หมู่ห้าอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ
บรรยากาศนะคะกลายเป็นตลาดนัดย่อย
เพราะมีคนไปรอชมแล้วก็รอลุ้นกันอยู่ตลอดเลย
หลังมีข่าวการกู้เรือมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ

อันนี้กุ้งซากเรือที่อับปางค่ะคุณ

แต่ว่าการกู้เรือนะคะต้องหยุดลงในบางช่วง

และพื้นที่ริมตลิ่งชื้นแฉะไปด้วยน้ำฝนลื่น

ชาวบ้านจำนวนมากก็ยังรอดูกันแบบสู้ไม่ถอยเลยนะคะ
โอ้โหเรียกว่ากู้กันมาไม่ใช่ครั้งแรกนะ

เนื่องจากตัวเรือมีความยาว ยี่สิบห้า เมตร สูง สาม เมตร

จึงไม่มีพื้นที่จะรองรับตัวเรือไง
ต้องใช้รถแบ็คโฮอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
ขุดดินริมตลิ่งออกให้เป็นทางเอียง
ไม่ชันมากนักเพื่อปรับให้เป็นพื้นที่ที่เรือนั้นสามารถจอดได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะด้านนายวีระแก้วเทพผู้ใหญ่บ้านท่าไคร้บอกว่า
วันนี้ต้องใช้รถแบ็คโฮลสามคัน
รถเครนขนาด ยี่สิบห้า ตันอีก สอง คันนะคะ
จึงสามารถลากเรือกำปั่นไอน้ำ
น้ำหนักประมาณสามสิบตันขึ้นมาได้สำเร็จ
ส่วนสมบัติที่มีค่านะคะคาดว่าจะยังติดอยู่ในเรือ
กลับไม่พบอะไร
ถูกต้องแล้วพบเพียงลูกระเบิดเก่าสาม
เก่าสามลูกค่ะก็ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ

จากนี้ก็ยังพบกระดูกคุณนี่เห็นไหม
คาดว่าน่าจะเป็นกระดูกฟันแล้วก็เชิงกรานของคน

จะนำเรือขึ้นไปเก็บไว้ที่วัดโพธาราม
หรือว่าวัดหลวงพ่อพระใหญ่นะคะ
และจะจัดทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล

ที่ยอมสละชีวิตจมน้ำตายไปกับเรือกำปั่นลำนี้ด้วย

พาคุณผู้ชมไปกันที่เชียงใหม่ค่ะ
วันนี้จะพาไปดูเหล่านักท่องเที่ยว
เวลาเขาไปเที่ยวโบราณสถานต่างนะคะ
เขาก็จะมีการใช้รถม้า

วันนี้ติดตามได้กับคุณวัชรีดวงใสค่ะ

วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เวียงกุมกาม
หรือเมืองโบราณใต้พิภพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาตามติดอาชีพนี่เลยค่ะ
คนขับรถม้ารับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองโบราณ
วันนี้เราอยู่กับคุณลุงชาลีค่ะ
ขอตัวไปเที่ยวก่อนจะได้ทำความรู้จักกับคุณลุงด้วยค่ะ

เวียงกุมกามเป็นเมืองโบราณที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีค่ะ

ชาวบ้านมีบริการรถม้าและรถราง
ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งชมสถานที่ที่สำคัญกว่า สิบ แห่ง
ใช้ระยะเวลาในการนำชมประมาณ สี่สิบห้า นาที
ค่าบริการเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น
ชาลีจงจิตกลางอายุ ห้าสิบ ปี
ประกอบอาชีพบริการรถม้ามานานกว่า สิบ ปีแล้ว
หลังจากมีการโปรโมทให้เวียงกุมกามเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ชาวบ้านจึงรวมกลุ่มการซื้อรถม้า
เพื่อรับส่งนักท่องเที่ยวชมเมืองโบราณ
โดยมีกรมศิลปากรจัดอบรมเรื่องข้อมูลแต่ละสถานที่
กรมศิลปากรเขาจะมาจัดอบรมให้เรา
มาสอนกับไอ้ประวัติของยางคุมกามเรานะครับ
ให้คนขับรถม้ารถรางได้รู้ว่าประวัติเวียงกุมกามเราเป็นมายังไงนะครับ
แต่จริงๆแล้วก็ถ้ารายละเอียดลึกๆแล้วเนี่ยมันก็คงคงจะไปได้ยากนะ
เพราะว่า ประวัติเมียคุมกรรมเรามันมีเยอะนะครับค่อนข้างละเอียด
เขาก็จะสอนข้อมูลแบบว่าแต่ละวัดมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างลักษณะนี้ครับ
ความเป็นมายังไง วิหารอันไหนเป็นวิหารอันไหนเป็นโบสถ์อันไหนเป็นเจดีย์หรืออะไรต่างๆพวกนี้
ก่อนชาวบ้านจะมาให้บริการนักท่องเที่ยว
จะต้องให้สมาคมรถม้าลำปางไปฝึกและอบรม
ให้รู้วิธีการที่ถูกต้อง
ประกอบกับศึกษาพฤติกรรมของม้าแต่ละตัว การเป็นสารถีม้าต้องรู้ใจกัน
ต้องรู้ว่าตอนนี้ม้ากำลังหิวน้ำหรือกำลังเหนื่อย
หากม้าตกใจจะต้องมีวิธีการบังคับยังไง
ส่วนม้าที่นี่ส่วนใหญ่จะวิ่งวันละ หนึ่งถึงสอง เที่ยวเท่านั้น
ใครที่กลัวว่าม้าจะเหนื่อยเกินไป หายห่วงได้เลยค่ะ
ปกติชาลีจะวิ่งม้ารับส่งนักท่องเที่ยววันละ สองถึงสาม เที่ยวเท่านั้น
หากเป็นช่วงหน้าฝนลูกค้าจะลดน้อยลง
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาในช่วงหน้าหนาวเพราะอากาศกำลังดี
การวิ่งรถม้าวันละ สองถึงสาม เที่ยวของชาลี
ยังไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงดูครอบครัว
จึงต้องไปรับงานก่อสร้างเพื่อหารายได้เสริม
แต่ตอนนี้หากให้เปลี่ยนงานไปทำอย่างอื่น
ชาลีบอกว่าคงเป็นไปได้ยากเพราะผูกพันกับอาชีพนี้มานาน
และจะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่มีลูกค้าชมว่า
เวียงกุมกามสวยและมีเสน่ห์
ก็ดีครับก็ดีครับบางทีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็มาเที่ยวเออ
เมียกรรมเราดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ภูมิใจนะครับว่า
สถานที่ของเราเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ
อย่างวัดสวยอะไรสวยอย่างนี้เขาก็จะชมกันนะครับ
ต้องบริการนักท่องเที่ยวให้ดีพูดจาสุภาพนะครับ
แต่งตัวให้เรียบร้อยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าถ้าเราไปพูดจาไม่สุภาพหรือว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยมัน
การท่องเที่ยวของเราก็จะเสียไปด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวที่ไปใช้บริการรถม้า
จากได้ชมเมืองโบราณที่สวยงามแบบสโลไลท์แล้ว
ยังเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้อีกด้วยค่ะ
แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆให้กับลุงชาลี

และปัจจุบันนี้ก็หาได้ยากแล้วด้วยนะคะเหลือเพียงไม่กี่ที่เท่านั้นนะคะในประเทศไทยของเรา
ใครมีโอกาสก็ลองไปเที่ยวชมกันดูนะคะและวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนเลยที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาพูดคุยกับเรา
อาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านให้ฟังนิดหนึ่งเนื่องจากว่าวันนี้เวลาเราเร่งรีบนะคะแต่ว่า รับรองว่าได้อ่านอย่างแน่นอนนะคะขอบคุณมากค่ะ ครับ
แล้วก็ครั้งหน้าอาทิตย์หน้าคุณผู้ชมอย่าลืมมาติดตามพวกเรานะครับในวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้บ่าย สองถึงบ่าย สามนะครับค่ะบ่ายสองบ่าย สามค่ะ
ส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับ
ส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ